ส่วนช่วงสายของวันนี้นักวอเล็กบอลสโมสรเจเนอรารี่สุพรีมชลบุรีอีเทคกับไดมอนด์ฟู้ดวีซี
เข้ารับการตรวจด้วยรถเคลื่อนที่ก่อนที่จะลงแข่งขันไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบ The Final Four วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม
ก็นำมาโดยปลื้มจิตถิ่นขาววิลวันอภิญญาพงศ์อัชรพรคงยศแล้วก็มีจิรายุรักษาแก้วนักวอลเลย์บอลชายด้วยนะครับ
หลังจากที่รัฐบาลมีการผ่อนปลนระยะที่สี่ทำให้กีฬาชนิดต่างกลับมาแข่งได้
แต่นักกีฬาต้องผ่านการตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนการแข่งขันตามคู่มือของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ปลื้มจิตเนี่ยก็เผยว่าถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะครับที่ทีมในไทยลีกเนี่ย
จะมีความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาทุกคนซึ่งก่อนตรวจก็มีความกังวลบ้าง
แต่ว่าพอตรวจด้วยรถเคลื่อนที่ก็รู้สึกสะดวกรวดเร็วและไม่แออัดด้วยครับ
จากที่ได้ฟังฟังมาคนที่เคยไปตรวจโควิดเขาก็บอกว่าแบบป้ายจมูกอะไรอย่างนี้มันจะเจ็บ
แล้วก็โหจะเจ็บไหมแล้วแบบเป็นคนแรกเลยหน่วยกล้าตาย
ก็มันจะเจ็บก็ไม่เจ็บอะแต่มันก็
มันก็เหมือนมีอะไรเข้าไปแบบปกติเราแคะขี้มูกเราก็แคะแบบ
นิดเดียวไงตื้นๆอันนี้โอ้โหเข้าไปลึกมาก ผมผมขอสนับสนุนคำพูดปลื้มจิตว่ามันเจ็บฮะเวลาตรวจโควิดนะครับเคยลองดูแล้วครับ